คุณผู้ชมคะยังคงต้องขยายผลกันต่อค่ะ
สำหรับกรณีนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตนะคะ
ที่เขามีการโพสต์ข้อความในโลกโซเทียลเตือนภัย

โดยเฉพาะที่บริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัย
เพราะว่าเธอถูกคนร้ายเนี่ยล่อลวงทำทีเป็นมาถามทาง

แล้วก็พยายามจะลวนลามพยายามที่จะล่วงละเมิดเธอนะคะ

ทางป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้อีก

บริเวณถนนคลองหลวงช่วงขาเข้าตำบลเชียงราก
ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
คือจุดเกิดเหตุที่คนร้ายทำทีสอบถามเส้นทาง
จากนักศึกษาที่ยืนอยู่ในบริเวณนั้น
ซึ่งเหยื่อได้เปิดแผนที่จากโทรศัพท์มือถือ

และพาคนร้ายไปยังจุดเกิดเหตุ

คนร้ายได้ขับรถเลยเข้าไปในที่เปรียว
และกระทำอนาจารย์นักศึกษาคนดังกล่าว
แต่โชคดีที่เหยื่อสามารถหนีเอาตัวรอดมาได้
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุ

ไปจนถึงบริเวณซอยที่เกิดเหตุ
ซึ่งพบว่าบริเวณที่คนร้ายล่อลวงนักศึกษาขึ้นรถนั้น
เป็นเส้นทางที่มีคนสัญจรไปมาอย่างพลุกพล่าน
ทั้งในตอนกลางวันและกลางคืน
โดยบริเวณดังกล่าวมีร้านค้าและหอพักอยู่เป็นจำนวนมาก
ซึ่งจุดนี้การที่คนร้ายจะนำรถมาจอด

บริเวณซอยที่คนร้ายพานักศึกษาเข้าไปกระทำอนาจารพบว่า
เป็นย่านที่มีหอพักและร้านค้าอยู่หลายแห่ง
แต่ส่วนมากจะมากระจุกตัวอยู่บริเวณปากซอย
แต่เมื่อเดินลึกเข้าไปในซอยมากเท่าไหร่
ก็จะพบว่าเป็นป่ารกร้างมากขึ้นเรื่อย
แม้จะมีหมู่บ้านและหอพักแต่ก็อยู่ห่างกัน
ซึ่งในเวลากลางคืนสถานที่แห่งนี้

การที่คนร้ายนำรถมาจอดในซอยแห่งนี้
จึงทำให้เป็นเรื่องที่ยากจะมีคนสังเกตเห็น
อย่างไรก็ตามตำรวจภูทรคลองหลวง

ได้หามาตรการป้องกันร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแล้วก็บริเวณโดยรอบ

ผมผมตีวงเข้าไปถึงนอกจากธรรมศาสตร์

อยาก เราก็แสวงหาความร่วมมือร่วมกัน
โดยตำรวจจะร่วมกับรปภของมหาวิทยาลัย
แล้วก็รปภที่อยู่ตามหอพัก
ซึ่งบริเวณนี้มีนักศึกษาพักอาศัยอยู่จำนวนมาก

เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความร่วมมือร่วมกัน
ของทั้ง สามสี่ ฝ่ายที่ได้เรียนให้ทราบเนี่ย
ก็ช่วยกันในการที่จะตรวจในการที่จะเฝ้าระวัง
ในพื้นที่ในโซนนี้ให้ได้มากที่สุด

ขณะนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรคองหลวง
ได้พบหลักฐานเป็นภาพรถของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ

ที่จะนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้โดยเร็ว

จากภาพสเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน